ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์บนท้องถนนที่ต้องเตือนกันนะฮะค่ะคือบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ระมัดระวังเนี่ยทำอะไรแบบปัจจุบันทันด่วนเลี้ยวตัดหน้ากระทันหันอะไรอย่างเงี้แม้เราจะไม่เป็นอะไรคนอื่นเขาประสบเหตุเนี่ยถึงขั้นตายได้ใช่นะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะฮะจุดหน้าปั๊มช่วงกลาง

ปีชื่อนายเสกสรรนะครับเป็นพนักงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีคนในรถตู้นะครับที่เป็นผู้โดยสารบาดเจ็บหนึ่งคนเป็นผู้หญิงนะครับชื่อนางสาวสโรธรอายุสี่สิบสองปีก็ถูกเศษกระจกของรถตู้ที่แตกเนี่ยนะฮะ บาดเข้าไปนะครับกระเด็นเข้าตา เห็นเหตุการณ์นี้แล้วเราก็ต้องไปตรวจสอบหน่อยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะครับในวันนั้น คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่จุดเกิดเหตุ
มีรถวิ่งสวนทางกัน ตรงจุดทางเข้าปั๊ม ตามภาพในกล้องวงจรปิดยังมีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหลงเหลืออยู่เลยนะครับ โดยเฉพาะเศษกระจกเนี่ยยังมีติดค้างอยู่เลยบนถนนเนี่ยนะฮะแถวๆนั้น เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับ พนักงานของปั๊มน้ำมันบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาอยู่ตรงจุดเกิดเหตุเลยนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ ทุ่มห้าสิบนาที กำลังเติมน้ำมันอยู่ได้ยิน
เสียงดังสนั่นรีบวิ่งไปดูหน้าปั๊มเห็นคนขี่จักรยานยนต์ตอนนั้นนอนเสียชีวิตจมกองเลือดไปแล้วนะฮะ ทางปั๊มก็เลยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็เป็นอย่างที่เห็นครับคือรถตู้เลี้ยวตัดหน้าเข้าปั๊มอย่างกระทันหันจนจักรยานยนต์เนี่ยเขาเบรกไม่ทันก็เลยพุ่งชนไป
รถตู้ก็คือเขาเขาจะเลี้ยวเข้ามาในสถานีน้ำมัน คือ เขาเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวเข้ามาปุ๊บ ก็เหมือนไม่ได้ชะลอเลยตามตามที่ดูดูในกล้องครับในในกล้องวงจรปิดก็คือ ชะลอ เอ่อรถมอไซค์มาทางตรง รถตู้รถตู้นั้นเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเขาก็ ชิดชิดมาเลนนี้เลยชิดชิดมาเลนฝั่งมอไซค์เลย ก็
รถมอไซค์นี่ก็คือชนชนด้านกลางไปถึงข้างไอ้ข้าง ข้างหลัง ของรถตู้ ก็คือมอไซค์ก็กระเด็นไปไปฝั่งฝั่งทางนู้น แล้วคนก็เหมือนเหมือนตีลังกาเอาหัวลงไงประมาณนี้ก็นอนแน่นิ่งเลย
ไม่อยู่อยู่ในอยู่ในถนนกลางถนนนะครับถนนมันเล็กถนนมันเล็กคือเขาต้องเลี้ยวออกไปฝั่งนู้นถ้าคนจะเลี้ยว
เราได้โทรศัพท์ไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนขับรถตู้นะครับ ชื่อว่านาย
ประสบสุขสุนประสิทธิ์อายุสามสิบเก้าปีเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเขาขับรถตู้มาจากถนน
ประชาอุทิศจะเดินทางกลับบ้านย่านพระรามสองในรถก็มีภรรยากับลูกนั่งมาด้วย
ก็นั่งอยู่ที่เบาะนั่งแถวแรกของรถตู้เขาเป็นคนขับ
ขับมาตามถนนพุทธบูชาเป็นถนนสองเลนนะฮะมาถึงตรงจุดหน้าปั๊มที่เกิดเหตุ
เป็นปั๊มปตทเรียบทางด่วนถนนกาญจนาพิเศษ วงแหวนรอบนอกกรุงเทพ
ฝั่งใต้ น้ำมันใกล้หมด เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะแวะเติมน้ำมัน
ยอมรับว่าไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวขวา คือพอเห็นปั๊มเลี้ยวเลยนะฮะ
จังหวะนั้นรถจักรยานยนต์ก็ขี่มาพอดีมาจากทางฝั่งบางขุนเทียนนะฮะ
อ่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยก็พุ่งชนเข้ากลางรถตู้เขาอย่างจัง
คือตอนที่ชนเนี่ยนี่ฮะศีรษะของคนขี่จักรยานยนต์เนี่ย
กระแทกเข้าไปที่กระจกด้านข้างรถตู้อย่างแรงด้วยฮะ
ก็เลยทำให้กระจกถึงขั้นแตกนะฮะคือเศษกระจกเนี่ยกระเด็นเข้าไปในรถตู้อะ
โดนตาของภรรยาของคนขับด้วยนะครับส่วนคนขี่จักรยานยนต์พอชนกระแทกกับรถตู้แล้ว
ก็ กลิ้งกระแทกกับถนนอีกเสียชีวิตคาที่นะครับ
คือนายประสบสุขบอกว่าภรรยากับลูกเขาก็ยังหวาดภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เขาก็ยอมรับว่าเขาเลี้ยวรถอย่างกระทันหันจริงไม่ทันมองด้วยว่ามีจักรยานยนต์อีกฝั่งหนึ่งที่เขากำลังขี่สวนมา
ส่วนทางฝั่งของผู้ตายนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับน้าของผู้ตายบอกว่า
ปกติแล้วผู้ตายเขาก็ขี่รถใช้ถนนเส้นนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
วันเกิดเหตุคือออกไปทำธุระกำลังจะกลับเข้าที่พักในบริษัท
ก็มาประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตซึ่งผู้ตายที่อายุสิบแปดปีชื่อนายเสกสรร
ก่อนหน้านี้นะเมื่อสิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ไปแชร์โพสต์ภาพในเฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นภาพคนเสียชีวิต
รูปหัวใจสีดำเหมือนกับเป็นลาง เพราะว่าพิมพ์ข้อความบอกว่า
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีฉันเนี่ยเธอจะรู้สึกเสียใจบ้างไหม ค่ะ
แต่ตอนนั้นก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นลางนะครับว่าจะต้องมาเสียชีวิตกันแบบนี้
ญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดโนนประชาสรรค์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์บ้านเกิดนะครับ
คนขับรถตู้ไป ร่วมงานศพมาแล้วนะครับแล้วก็ยืนยันว่าจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนตำรวจก็เป็นสอนอทุ่งครุนะฮะที่เป็นเจ้าของคดีได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้ว
คนขับรถตู้เองก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ